และให้คุณผู้ชมดูทั้งหมดแล้วบอกหน่อยว่า
พี่วินคนนี้เขาพกไม้อะไร
ขออภัยนะคะไว้ที่ก้นของเขา
ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ปฏิบัติงานตามปกติคือรับผู้โดยสารตามปกติ
แต่มีเจ้าไม้เนี่ยมันโผล่ออกมา

ผู้โดยสารที่เขาเป็นผู้หญิงเขาก็มีความกลัว
มีความตกใจเพราะไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้
เขาต้องการอะไรก็เลยถ่ายภาพนี้

เขาจะทำอนาจารย์อะไรให้มันกระทุ้งเราหรือเปล่า

เออเอามีคำตอบนะอันนี้คือคำตอบจากปากพี่วินนะว่า

แต่เรื่องราวนี้มันเป็นการแชร์ประสบการณ์
ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้โดยสาร
เธอบอกว่าเธอเรียกวินมอเตอร์ไซค์เบอร์สิบสอง

แล้วพอนั่งปุ๊บไปเจอแท่งปริศนาแบบนี้ค่ะ
สีทองทองโผล่ออกมาจากร่องก้นของคนขี่
ตอนนั้นเธอนั่งซ้อนท้ายนั่งไประแวงไป
เพราะว่าแท่งประหลาดเนี่ยมันขยับขยื่นไปถึง

และนอกจากนี้เธอบอกว่าคนขี่อาการแปลก
ขยับกระจกมองข้างบ่อยครั้งจนผิดสังเกต
คำถามคือแท่งนั้นคืออะไร
และคนขี่มีเจตนาอะไรค่ะ
ล่าสุดตำรวจสนสุทธิสาร
เจอตัวพี่วินคนนี้แล้วนะคะ
เรียกมาสอบปากคำทราบชื่อนาย
ปรีชากรขุราศีหรือกอล์ฟ

เนี่ยคุณก๊อฟคุณก๊อฟมากับคุณพ่อนะคะ
ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหาย

ผมไม่ได้ลามกอนาจารย์อะไรนะครับ ครับ

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุกำลังจะไปแจ้งเกิดลูกสาวที่คลอดได้สามวัน
ตอนนั้นผู้โดยสารกวักมือเรียกก็เลยแวะรับ
ไม่รู้จะเอาไม้ตีกลองเหน็บไว้ตรงไหน
ก็เลยเหน็บไว้ในกางเกงแล้วนั่งทับไว้
เพราะไม่สะดวกจะใช้มือถือขณะที่ขับขี่
แต่แท่งไม้มันยาวสิบเอ็ดนิ้ว
มันก็เลยยื่นออกมาที่ร่องก้น
เขาบอกว่าเอาเดี๋ยวนะเอาไว้ตีกลองนี่หมายถึงว่าเป็นนักดนตรีมืออาชีพเหรอ

เขาทำแบบนี้เขาบอกว่าเปล่าเอาไว้ตีเวลาสังสรรค์กับเพื่อน
ไม้กลองเนี่ย แล้วพี่นั่งสะดวกเหรอ

แต่ตอนนั้นมันรีบจริงไปฟังเขาอธิบายหน่อยค่ะ
อ่าโอเค
แบบ อะแล้วถ้า ปุ๊บ

เราใส่ยังไงโอ้อ่าปึ๊บ อ่าแล้วเองก็นั่งอ่าแล้วมันโผล่มา แล้วมันเกิดเนี่ย

ผมก็เลยขยับไปอีก อ๋อ
นะพี่นามางี้
เออ
เอาถามตรง
พี่เขาบอกพี่ไปขยับกระจก๕๖ทีเพื่อมองหน้ามองเขาเนี่ยจริงมั้ย

ไม่ง่ายตรงเนี้ย อะพี่ทำไง มอง
อเขาเขาก็บอกเองว่าเขาก็เจ็บก้นนะใช่
แต่เขาก็ไปนั่งทับมัน หรือว่าเขารีบไง
ก็เขาบอกว่าเขารีบก็เลยไม่มีเวลาจอดแล้วเอาไปเก็บไว้ที่อื่น
คนก็สงสัยสิมันเป็นเรื่องผิดปกตินะคะแบบนี้นะคะ
มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้โดยสารก็สงสัย
ก็คือทำไมจะต้องขยับกระจกมองข้างเนี่ย
แล้วเหมือนหันมามองเขามีความคิดอะไรตอนนั้นหรือเปล่า
เขาอธิบายแบบนี้ค่ะบอกว่าที่ขยับกระจกบ่อย
เพราะว่าเวลาขี่รถเนี่ยมองกระจกไม่เห็น
ก็เลยต้องขยับให้เห็นรถด้านหลัง
และบางจังหวะต้องพับกระจกเข้าหาตัวเพราะทางมันแคบ
เดี๋ยวกระจกจะไปชนรถคันข้าง
แล้วพอพ้นระยะเขาก็ขยับกระจกคืนแค่นั้นเอง
เขาบอกไม่ได้มีเจตนาจะไปส่องหน้า
หรือว่าส่องส่วนไหนของผู้โดยสารเลย
ตอนนี้เขาขอโทษผู้โดยสารที่ทำให้ช่วงเวลานั้นตกใจกลัว
ตำรวจอย่างไรก็ตามนะคะ
กล่าวหาในกอล์ฟกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยกระทำการลามกอย่างอื่นและข้อหาใช้รถไม่ตรงประเภทที่จดทะเบียนไว้สองข้อหาเปรียบเทียบปรับข้อหาละ หนึ่งพัน บาทก็คือ
เอาจริงในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะ
แล้วถ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วไปเจอแบบนี้นะ

เปิดเบาะแล้วเอาไว้ในใต้รถใต้

เหน็บเอวก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร